คนนี้เลยค่ะพระเอกดวงเฮงนะคะ

คุณผู้ชมเราก็เลยต้องรีบคว้ามาพูดคุยกันค่ะ

ต้องบอกว่าดวงปังไม่หยุดฉุดไม่อยู่จริงค่ะ
นี่ล่าสุดนะคะเพิ่งสลัดคราบนักแสดงมาเป็นศิลปินหนุ่มคุณผู้ชมจำได้ไหมนี่คือบิ๊กเอ็มนะ

ทั้งร้องทั้งเต้นอวดสเต็ปแดนสนั่นเวทีไปเลยค่ะกับคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกในชีวิตนี่
แถมงานนี้นะคะหนุ่มบิ๊กเอ็มยังได้ซุปตาดังจากเวียดนามนะคะ
กวางหุงวัสดีนี่คนนี้ดังมากนะคะ มา featuring โชว์ลูกคอกันซะด้วยค่ะคนนี้เลย ใช่ร้อยล้านวิวอะเออนะคะ โดยเศรษ เจ้าของเพลงนี้หรอ
จากคอนเสิร์ตนี้ค่ะบิ๊กเอ็มก็พร้อมลุยธุรกิจอีกมากมายค่ะถัด
ซ้อมหนักขนาดไหนสำหรับคอนเสิร์ตครั้งแรกในชีวิตไปฟังกันหน่อยค่ะ
ถ้าตอบแบบวงการบันเทิง
ผมซ้อมหนักมากเลยครับผมซ้อมผมซ้อมประมาณสามเดือน

แต่ถ้าตอบจริงๆก็คือผมซ้อมสองวัน

สองวัน สองวันครับ เพราะเรางานเยอะด้วย
น่าจะเป็นปีที่ดีของผมฮะก็มัน

ทำไมแบบอยากทำธุรกิจเพิ่มอะไรอย่างนี้ค่ะ?

จริงก็ถ่ายละครมันก็

โชคดีแต่ว่าโชคดีที่ผมมีอีเวนต์ประจำ

ก็อยากทำครับแต่ว่าตอนนี้ยัง

คือส่วนตัวผมเป็นคนที่ ชอบน้ำหอม
วัตถุมงคลอะไรอย่างนี้ก็เดี๋ยวดูไปก่อน
คุณผู้ชมพูดถึงวัตถุมงคลแล้วก็เครื่องรางของขลังพลังมู
เอ็มยอมรับกับบันเทิงไทยรัฐว่าพี่
ผมนี่แหละเป็นเสือซุ่มสายมูเตลูตัวจริงค่ะ
ชอบเข้าวัดทำบุญไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ
แล้วก็ได้ด้วยนะแต่ว่าไม่ค่อยได้แบบลงรูปเท่าไหร่ค่ะ
โดยนับถือท้าเวสุวรรณเนี่ยแหละค่ะเป็นที่หนึ่งเพราะว่า
ขออะไรก็ได้อย่างที่หวังจริงด้วยค่ะ
ถ้าคนที่ไม่รู้จักก็คงจะคิดว่า
ก็ปกติก็คงไม่ได้มูอะไรเยอะหรอกเลยฮะ
แต่คือผมเป็นคนที่ไม่ชอบโชว์ภาพพวกเวลาไปมูอะไรอย่างนี้

ไปทำบุญตรงไหนที่เขาบอกว่าตรงนี้ ไปไหว้แล้วจะปัง
ส่วนตัวผมจะนับถือพระพิฆเนศ นับถือท้าวเวสสุวรรณ
นะคะก็เป็นเรื่องของการความเชื่อแล้วก็การปฏิบัติด้วย
ใช่ค่ะใครเชื่อบูชาดีถูกที่ถูกทาง